พ่อเครื่องไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว

แล้วปรากฏว่าไปโดนเข้าที่หัวลูกชายอายุสามขวบ

ฮะ โอ้สิบ่ได้ไปล้างก่อนบ่สิบ่ได้ไปกู้ชีพบ่ ผู้ใดตีมึง ไอเบีย มันเอายังตี

ค่ะ ก็มาบอกบอกผู้ใหญ่มาฟ้องว่าเนี่ย
เขาตีหนูเอาไม้กวาดตีหนูอะนะฮะ

เลือดอาบเลยน้องชมพู่คุณผู้ชมครับ

คือเป็นแผลเวอะรอยยาว

บอกว่าหนูโดนทำร้ายมาหนูโดนเอาไม้กวาดตีหัวเนี่ย

แล้วคนที่ทำเป็นใครเนี่ยเมื่อกี้น้องเขาพูดชื่อแล้วนะ

พ่อเขาอายุยี่สิบห้าปีเองครับ

หลังจากนั้นพ่อหนีไปซ่อนตัวครับ

ล่าสุดหนีไม่พ้นครับจับได้เรียบร้อย
ชื่นชมคุณตำรวจสพกุจจับอุดรธานี

หนีไปซ่อนตัวกระท่อมกลางนาของญาติ
ในพื้นที่ตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับ

โอ้โ ฮ ไม้ กวาดด้ามนี้เลยครับ

เจ้าตัวสารภาพผมทำจริงแต่ผมไม่ได้ตั้งใจคือก่อนเกิดเรื่องเนี่ยผมดื่มเหล้าขาว
ก็เลยหาทั่วบ้านหาไม่เจอ ถามลูกชายลูกสามขวบนั่นน่ะ ค่ะ
ไม่ได้ฟังเพลงสักทีเอาด้ามไม้กวาดยาวเมื่อกี้ซัดเครื่องพุ่งไปทางประตูบ้าน
เขาอ้างแบบนี้นะ แล้วเป็นจังหวะที่ลูกชายเดินเข้ามารับไม้กวาดที่พุ่งไปพอดี ค่ะ

คือถ้าเกิดว่าพุ่งแรงกระแทกมันจะไม่ขนาดนี้นะ
เพราะว่ารอยที่แผลน้องที่เจอที่หัวเหมือนรอยตีจนแตก
ถูกต้อง แต่เอาเถอะเขาจะให้การอะไรก็ตามแต่
คุมตัวสอบปากคำเขาบอกเขาพุ่งไม้กวาดไปแรงๆ

เขาเสียใจมากและอยากจะขอโทษ
ขอโทษใครล่ะเนี่ยขอโทษลูกอันเป็นที่รัก
เขารักลูกนะขอโทษสังคมชาวบ้านญาติพี่น้อง
เดือดร้อนกันไปทั้งหมู่บ้านครับ
เป็นหยังคือเฮ็ดลูกจั่งซั้นโมโหอิหยัง ผมก็บ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งนี้ครับ โมโหเรื่องการ์ดเสียนี่ครับ การ์ดฟังเพลงครับ บ่ถามว่าโมโหเรื่องหยัง ฮะ การ์ดฟัง
เพลงหาย อืม หาไม่เจอ หาบ่เจอก็เลยไปลงกับลูกบ่ บ่
ผมมันหาหาไม่เจอแล้วผมก็เลยบอกบอกมันมันไปคือว่ามันเอาไว้ใจจริงครับ ผมก็ จับไม่ปวดเลยผมก็เลยตัดใส่ผ้ากระตูผม
พ่อแท้นะคะไม่น่าจะทำกับลูกตัวเองขนาดนี้
ไม่คิดว่าลูกจะยืนอยู่เอ้าแล้วไม่ดูให้ดีล่ะ
แต่เอาล่ะเขาอ้างว่าเขาเมานี่ฮะถูกไหมฮะ ค่ะ
เมาหรืออะไรก็ตามแต่ผลตรวจฉี่คุณสีม่วง
เอ๊ะเสพยามาหรือเปล่า เอาถามไปถามมาครับเจ้าตัวบอกแบบนี้คืออย่างนี้นะ นั่นน่ะสิ

หลังจากนั้นมากินเหล้าโดยเฉพาะเหล้าขาว
แล้วก็บรรดาพวกเครื่องดื่มชูกำลังที่กิน
มันจะให้แบบความรู้สึกเหมือนแบบมันคึกมันมึนหน่อย

แต่เขาไม่ได้เสพยาก่อนจะมาก่อเหตุนี้นะ
เขาเสพยาตั้งแต่ยี่สิบสามเมษา

แล้วเดี๋ยวก่อนนะเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า เมษา

เดี๋ยวก่อนนะยาบ้ามันจะคงอยู่นานขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือว่าเสพเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงเมื่อวานที่มีการจับกุมตัว

สัญญาว่าถ้าพ้นคุกออกมาจะขอกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
ตั้งใจทำมาหากินซื่อสัตว์และจะเลี้ยงดูลูกชายเป็นอย่างดี
เพราะเรามีกันอยู่แค่สองคนพ่อลูกเท่านั้น

ด้านตำรวจครับเตรียมขึ้นบัญชี
ผู้ชายคนนี้ครับคุณพ่อใจร้ายเนี่ย
ถ้าพ้นโทษออกมาก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็จับตาดูอย่างใกล้ชิด
บำบัดเพื่อให้เขากลับคืนสู่สังคมได้
ในที่สุดนะตามความตั้งใจของเขา

แจ้งข้อหาเบื้องต้นทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บ
แล้วก็ความผิดตามพรบยาเสพติด
ขณะที่ย่าของเด็กฮะ คุณย่าสิริศรีบอกว่า
ญาติญาติเตรียมจะไปรับตัวหลานเนี่ยมาดูแลแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เด็กไปอยู่ที่บ้านพักเด็กอุดร
สภาพจิตใจเริ่มดีขึ้นแต่ว่าเด็กก็มีถามหาพ่อบ้างนะ ค่ะ
แม้ว่าเขาจะเจอกับเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ก็ตาม
ตอนนี้ความรู้สึกของญาติญาติมันมีทั้งดีใจปนเสียใจ
คือดีใจที่ได้รับหลานกลับมาดูแล
แล้วก็ตัวของพ่อเข้าสู่ระบบดำเนินคดีและบำบัด
เสียใจก็คือเขาโดนจับมาโดนจับแบบนี้นะฮะ

รู้สึกโล่งใจญาติพี่น้องก็รู้สึกโล่งใจ
คือก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ช่วยกันแล้วก็สามารถจับจับหลานไปได้
ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปคือเป็นของทางกฎหมายนะคะ
คือคือพ่อเขาคงไม่นานนะคะ
ถ้าติดแล้วเขาก็สัญญาว่ากลับมาแล้วเขาจะเป็นคนดีค่ะ
ก็สัญญากับยายกับตาว่า อ่าบีจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วล่ะต่อไป

เพราะว่าลูกแกเป็นคนหาเลี้ยงแกที่ผ่านมา

บีดบ่น่าเฮ็ดกับลูกจั่งซี้ลิโตนลูก
เอาสินะคะเนาะ ค่ะ จุดนี้แกเสียใจนะ

พ่อบางคนก็ไม่ใช่พ่อตัวอย่างเลยนะคะ